การพูดถึงความสูญเสียคนในวงการบันเทิง
ที่สูญเสียเนื่องจากโควิดสิบเก้า
ดังนั้นนะคะขอพูดถึงอีกหนึ่งความสูญเสีย
ที่เราติดตามอาการป่วยมาอย่างต่อเนื่อง

อาเนี่ยเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ยังมีปฏิหารเนาะ

แต่สุดท้ายคือคุณอาเสียชีวิตจากโควิด๑๙
หลังจากไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
วันนี้เนี่ยค่ะครอบครัวของคุณอาแสงสุรี
และคุณไทยเอกพันธ์ได้นำรถมูลนิธิร่วมกับตันยู
ไปรับร่างของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรธค่ะ
จากโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
เพื่อทำพิธีชาปนกิจที่วัดบางพลีใหญ่สมุทรปราการ
คนในครอบครัวญาติสนิท

คุณอาแสงสุรีเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

โดยเฉพาะคุณแอนภรรยานะคะ

ที่ไปรับร่างคุณอาแสงสุรี
คือพยายามจะกลั้นน้ำตา
แต่กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นี่คือบรรยากาศความโศกเศร้าจริง
ที่วัดก็มีลูกชายลูกสาวค่ะมารอรับร่างของพ่อ
ส่วนลูกชายอีกสองคนคนหนึ่งต้องกักตัว
เพราะว่าอุ้มคุณพ่อออกมาในวันที่คุณพ่อติดโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ
ส่วนอีกคนก็เตรียมงานสวดพระอภิษฐรรมศพอยู่ที่วัดยางสุธาราม
ทันทีที่ร่างของคุณอาแสงสุรีมาถึงวัดบางพลีใหญ่
คุณไทยเอกพันธ์เคาะโลงค่ะ แล้วก็มีการพูดข้างโลงอะนะคะ
พระสงฆ์ก็มาสวดพระอภิษฐรรมให้จัดพิธีชาปนกิจแบบเรียบง่าย
ก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
พี่ไทยเนี่ยก็ถือเป็นตัวแทนญาติญาติวางดอกไม้จันทร์
นำร่างของคุณอาแสงสุรีเข้าสู่เตาเผา
ใช้เวลาเพียงแค่สามสิบนาทีก็เสร็จสิ้นพิธีค่ะ
ด้านภรรยาค่ะคุณแอนวรพรก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
วันนี้เราส่งคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราไปนะคะ
ก็บอกว่าไม่คาดคิดว่าสามีจะจากไปไวขนาดนี้
จากวันแรกที่ไม่สบายก็คือ ยี่สิบแปด สิงหาคม
มาสองสัปดาห์คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะมีปฏิหาร
แต่กลายเป็นว่าอาการสุดลง
แล้วก็ตอนนั้นอาการซุดแต่ยังพอกินได้นะคะ

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณหมอโทรศัพท์มาบอกตอนสิบเอ็ดโมง
โอ้โหคุณแอนภรรยาบอกเธอช็อกเลยค่ะ
ช็อกเลยตอนนี้ยังช็อกอยู่เลย
แต่ก็ต้องขอบคุณทุกอย่างทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือนะคะ
ขอบคุณคุณอาแสงสุรีที่อยู่ด้วยกันดูแลกันและกันมาตลอด สิบสาม ปี
คือคุณแอนก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่คุณอาแสงสุรียังมีชีวิตอยู่

ยังคุยกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวหลังออกพรรษาจะไปทำบุญที่วัด

ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวสิบสี่พฤศจิกายนนี้จะไปทำบุญแทนสามีให้ได้นะคะ
คุณแอนบอกว่าผลงานเพลงสุดท้ายที่คุณอาแสงสุรีร้องไว้
สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาคือเพลงสาวงามเมืองตาก
ซึ่งคุณหมอเบิร์ตที่เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลแม่ระมาดเป็นคนแต่งให้
ส่วนตัวเชื่อว่าคุณอาแสงสุรีก็จะไปร้องเพลงอยู่บนสวรรค์นะคะ
เพราะเมื่อคืนฝันเห็นว่าใส่ชุดสีฟ้าฟ้าฟ้าน้ำเงินอย่างนี้ค่ะ
ขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงสาวเสื้อลาย

แล้วก็ในฝันเนี่ยนะคะคนดูแบบเต็มฮอไปหมดเลยอะค่ะ

ครับ

แล้วก็นอกจากตั้งแต่วันนั้นพี่ไม่เห็นหน้าแกเลย

เตรียมที่จะถวายตอนออกพรรษาเนี่ย

พี่จะประสานทำไปถวายวัดม วัดมหินตะเคียนที่โคราชวันที่สิบสี่พฤศจิกาค่ะ
พี่ไทยเองก็ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสั่นเลยนะคะ
บอกว่าพี่ไทยและพี่ท็อปเนี่ยใจหายจริงที่คุณอาต้องมาจากไปแบบนี้
ทั้งที่ชีวิตของคุณอาแสงสุรีเพิ่งจะได้อยู่แบบสบายในช่วงเวลาสั้นเท่านั้นเอง
ภาพนั้นน่ะพี่ไทยบอกว่ายังจำได้เลยที่ไปช่วยจนคุณอากลับมามีชีวิตใหม่
นาทีสุดท้ายก่อนส่งคุณอาแสงสุรีขึ้นสู่สวงส
วรรค์คุณไทยกับคนสนิทนะคะก็ร้องเพลง

ฮิ้วกระเป๋าซึ่งเป็นเพลงดังของคุณอาแสงสุรีนะคะ
ที่เราไปเจอแก เห็นสภาพแล้ว

มันเขามีชีวิตอย่างสุขสบายแค่ช่วงเวลาสั้นมาก
เป็นซึ่งพี่วินไปสร้างบ้านให้

เพื่อจะให้แกอยู่สุขสบายในบ้านปลายชีวิตของแก

สงสารจริงสงสารจับใจฮะ
คุณอาเขาก็สร้างบุญทานบารมีมาแค่นี้นะครับ
เราเกิดมา

ขอไปตายดาบหน้า
ตายเสียอย่างนกกา

มันเถิดนาชาตินี้

ฟังเสียง
คุณผู้ชมคะหลังเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจนะคะ
ก็นำกระดูกออกมาวางเรียงกัน

ที่วัดยางย่านพระนกกรุงเทพ
คืนนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์จะเป็นเจ้าภาพคืนแรกค่ะ
วัดยางตามความตั้งใจของคุณอาแสงสุรี

ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจนะคะ

ที่ขอบอกนิดนึงก็แล้วกันพี่ไทยเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าตอนที่ไปรับร่างของคุณอาแสงสุรีจากโรงพยาบาลนะคะ
เลขฝาโลงของคุณอาตรงกับอายุของคุณอาพอดีอายุหกสิบแปด
เลขที่ฝาโลงก็คือหกแปดเหมือนกันอุ้ยตรงพอดีเลย
แต่พี่ไทยบอกว่าบางคนก็มองอีกด้านหนึ่งมองกลับไงคะ
ก็เป็นแปดเก้าอย่างเงี้ยค่ะอ๋อก็มีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณอันนี้พี่ไทยบอกว่าขออนุญาตให้ข้อมูลแบบนี้
ฝากบอกกัน นะฮะแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ ใช่ค่ะ
สำหรับครอบครัวของคุณอาแสงสุรีนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ